ท่านครับชาวบ้านเขาอาจจะสงสัยตัวผมเองเขาสงสัยแล้วก็อยากทราบว่า
ถ้าเกิดตำรวจไม่มีเรื่องของการรีดไถเก็บสวยไปหาเศษหาเลยแบบนี้เนี่ย
โดยเงินเดือนของตำรวจโดยเบี้ยเลี้ยงต่างเนี่ยสามารถอยู่สามารถดำรงชีพได้ไหมครับท่าน
ถามว่าเงินเดือนต้องเรียนตรงว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเดือนนะครับนะ
เราเป็นหน่วยงานที่เงินเดือนน้อยนะครับต้องต้องเรียนตรงเราเป็นเราเป็นหน่วยงานที่เงินเดือนน้อยนะครับ
แล้วก็ต้องพูดกันตรงต่อว่าคดีที่เกิดทุกวันนี้ท่านจะเห็นว่ามันเยอะนะครับ
คดีแต่ละคดีเนี่ยทุกคดีนะครับท่านครับมันต้องใช้เงินทั้งนั้นนะ
ผมเองก็เข้าใจลูกน้องนะครับนะว่า คดีเนี่ยท่านดูนะครับคดี ฆ่ากันนะครับ
คนร้ายหนีไปเหตุเกิดสงขลาคนร้ายหนีไปเชียงใหม่อย่างนี้ก็ต้องเดินทาง
มันมีค่าใช้จ่ายเท่านั้นแหละครับ เราต้องออกไปก่อนใช่ไหมฮะ
ซึ่งลำพังเงินเดือนเนี่ยมันไม่พอหรอกนะครับนะเพราะเงินเดือนเราน้อยนะครับตำรวจแต่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอะไรครับแต่ว่าไอ้การการทำแบบนี้เอ่อไอ้นี่มันเกินเลยไปนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ไหว
ไปรีดเขาจนกระทั่งเขา เขาไม่ไหวเช่นไปข่มขู่ลูกเขาภรรยาเขาข่มขู่ พ่อเขา
จนกระทั่งพ่อเขาเส้นเลือดสมองแตกนะครับมันก็กลายเป็นความแค้น
คือผมผมต้องเรียนว่าปกตินะครับผู้ประกอบการธุรกิจสีดำสีเทาเนี่ยครับ
แต่ว่าการที่เขากล้ามาแจ้งเนี่ยแสดงว่าเขารับไม่ไหวแล้ว นะฮะ
พูดในเรื่องจริงกันนะครับเช่นโดนรีดเงินรีดเงินไม่พอนะครับ
ยังไปขู่พ่ออีกพ่อเส้นโลหิตสมองแตกมันก็กลายเป็นความแค้น
ก็คือไปไล่เขาเหมือนหมาจนตรอกนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วถ้าถ้าเราไม่ไม่เอาเรื่องพวกนี้อะไรเลยเรื่องพวกนี้เลยเนี่ย
เราจะทำยังไงให้ให้ตำรวจไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ได้เลยฮะโดยสามารถยังยังอยู่ได้
โดยไม่ต้องไปไปทำเรื่องพวกนี้ฮะ คืออย่างนี้ เรื่องออนไลน์เนี่ยมันมันเราต้องดูเป็นเรื่องนะครับ
วันนี้เรื่องต้องพูดตรงว่าเรื่องออนไลน์เรื่องเว็บพนันเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่มันมอมเมาเยาวชนมอมเมาลูกหลานนะครับวันนี้คนติดเยอะ
คนเล่นการพนันเยอะนะครับ แล้วก็คนผูกคอตายก็เยอะเพราะมันล้มเหลวไปหมดทั้งครอบครัวนะครับ
นะเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องต้องเว้นวรรคเข้าใจไหมฮะมันเป็นเรื่องที่ที่ที่ที่ตำรวจต้องปราบ
แล้วเรื่องอื่นต้องเรื่องอื่นสามารถไม่ไม่ต้องเว้นวักได้อย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงฮะ
คืออย่างนี้นะฮะถ้าถามในแนวนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียกว่าคือถ้าพูดตามหน้าที่
ตำรวจต้องจับปราบอยู่แล้วนะครับนะเรื่องบ่อนกำนันใบมุกเนี่ยอันนี้คือตามหน้าที่อยู่แล้ว
สถานบริการอันนี้โดยหลักกฎหมายเนี่ยเขาเขียนว่าต้องดำเนินคดีถ้าผิดกฎหมาย นะครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องเว็บพนันเนี่ยมันส่งผลเยอะนะครับแต่ส่งผลไปถึงการหลอกลวงไปเอ่
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ตำรวจต้องปราบชัดเจน
อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้โดยเด็ดขาด อันนี้
อันนี้มันมันมันต้องปราบชัดเจนเพราะมันส่ง มันเป็นเรื่องแรกๆที่ต้องปราบอะครับ นะครับเออนะครับมันมัน
เรื่องเว็บพนันมันก็เหมือนเรื่องยาเสพติดนะครับนะครับ
มันมันมันก็ทีนี้ถามถามว่าถามว่า คือถ้าเป็นการเป็นตำรวจเนี่ยเออเรา เราผมต้องเรียนตรงว่า
เราต้องมาดูว่าเรื่องไหนที่มันมันต้องปราบเด็ดขาด
ผมยกอย่างเช่นอย่างสมมุติว่ามีงานศพ
แล้วในงานศพเนี่ยเขาเล่นการพนันกันในงานศพ
แต่ไม่ได้หมายว่าไปจับคนเล่นการพนันในงานศพ
แต่ว่าเว็บพนันนั้นไม่ปราบแถมไปรับเงินอีกต่างหาก
นะครับมันไอไอไอไอไอส่วนไหนเป็นวิถีชาวบ้านใช่ไหมครับอันนี้เราเราต้องบริหารแต่
แต่ผมไม่ได้บอกว่าต้องต้องละเว้นต่อกฎหมายนะครับ
ตำรวจมันละเว้นกฎหมายไม่ได้มันต้องทำหน้าที่อย่างชัดเจนนะครับนะหรือหรืออย่างนี้
หรือวิถีวัวชนอย่างนี้ก็ต้องดูว่าเขาขออนุญาตถูกต้อง

โอกาสหน้าผมเรียนเชิญคุยเรื่องโครงสร้างเรื่องนี้แบบเต็มอีกสักทีนะครับท่านครับ

ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณก่อนครับเวลาจะหมดขอบพระคุณครับสวัสดีครับ

ความคืบหน้าเดี๋ยวเย็นนี้จะขยายผลต่อว่า
แต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกมีตำรวจเกี่ยวข้อง
มีคนอื่นเนี่ยที่เป็นประชาชนเนี่ยเกี่ยวข้องในในคดีนี้

คุณโรมเอาโมเดลที่คุยค้างกันไว้

แต่งตั้งโยกย้ายตำรวจใช้โมเดลแบบไหนยังไง
ก็คืออย่าให้การโยกย้ายตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่ง หลักการก็คือมันต้องมีหลายฝ่ายเข้ามา ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องฟัง

ได้รับการบริการโดยตรงจากพี่น้องตำรวจ

คือถึงเวลาพอถึงช่วงของการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ย

เราก็ต้องถามเขาความยื่นความจำนง
ซึ่งรวมไปถึงว่าผลงานที่เขาเคยทำมา

คุณจะทำยังไงให้ มันดีขึ้นถ้าผมผมได้ถึงเวลา
กำหนดเกณฑ์จะขึ้นภูมิกับแล้วผม
กับใครว่าผมเหมาะสมแบบไหนยังไง

ไม่ใช่ว่ารอว่าเอ๊ะเจ้านายเขาจะ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งคนใดคนหนึ่ง

มันก็จะเป็นระบบเหมือนเดิม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ